ไปเรื่องบุญกันต่อเลยดีกว่าไหนสตาร์ทมาแต่ข่าวดีกันแล้วนะ
กับลูกทุ่งสาวนุจรีศรีราชา

เพลงฮิตอีแหววสิ้นหวัง

ฟังเพลงเหมือนจะเศร้าคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าตั้งใจฟังชื่องานที่เขาไปให้ดี
เพราะว่าฟังชื่องานกำลังใจมาเต็มแล้วต้องรวยต้องปังแน่นอน
กับพิธีที่มีชื่อว่าระเบิดดวงเบิกขุมทรัพย์มหาจักรพรรดิ

โอ้ คือยิ่งใหญ่
คือสดร้อนเมื่อเช้านี้เลยคุณผู้ชมค่ะพี่นุจรีศรีราชาของเรา
เดินทางไปร่วมพิธีระเบิดดวงเบิกขุมทรัพย์มหาจักรพรรดิ
ธรรมสถานแม่ชีหลวงดาจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ซึ่งก็เป็นแม่ชีที่พี่นุจรีเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลย
แล้วทุกครั้งนะที่ธรรมสถานแห่งนี้มีงานมงคล
พี่นุจรีไม่พลาดหรอกค่ะมาเช็คอินก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ
โดยพิธีในวันนี้ค่ะพี่นุจรีก็รับหน้าที่เป็นโหรา
ก็คือผู้อัญเชิญองค์เทพเทวดามาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้เป็นนักร้องใช่ไหมล่ะมาก็ต้องร้องเพลงถวายเสียงหน่อย
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ
แล้วต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในช่วงทำพิธี
คุณผู้ชมเดี๋ยวสังเกตดีดีนะพระอาทิตย์ทรงกรด
คนในพิธีก็พากันกล่าวเงยมองหน้ามองฟ้ากันไป
สาธุสาธุสาธุกันยกใหญ่เลยค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่างานบุญครั้งสำคัญในวันนี้
พี่นุจรีของเราก็ไม่พลาดในการจุดทูปตัวเลขด้วย
เอาตัวเลขมงคลมาฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะเลยนะคะ

เลขที่จุดได้ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่ไงชัดเจนเลยนะฮะ
มาหลายรอบแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่จุดประทัดกันปุ้งปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งมั่งมีมั่งคั่ง
เลขหางประทัดปลายประทัดออกมาเป็น ห้าสองสามสามแปดเป็นไง เอออุ๊ย นี่ไง ห้า ตัว

จดและจำและนำไปใช้ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ
แต่ดวงนะ ใช่ค่ะไปต่อกันเลยค่ะ
ลูกทุ่งสาวน้องเบลนิพาดากันบ้างเมื่อวานนี้
ไปไหว้ขอพรเอาเลิกเอาชัยที่สารหลักเมืองขอนแก่นจ้า
มันฟิลแบบว่าผู้ชายที่แอบเมียมาอะไรอย่างนี้ป่ะ
ลอยลอยใช่แม่ ลอยมาลอยมา แอบมาแบบเนี้ย ฟังแล้วตื่นเต้นจังเลย ลอยมาแน่
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่น้องเบลไม่พลาดก็
เสี่ยงเซียมซีมาฝาก เอฟ ซี บันเทิงไทยรัฐนะฮะ
โชว์เลขเซียมซีเอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะ
ภาพขึ้นมานี่ไงขอปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะ
หนึ่งมาอีกแล้ว อันไหนเป็นของใครบ้างคุณผู้ชมดูดีๆนะ
ทั้งเลขหนึ่งห้าเลขห้าก็มี
เลขหนึ่งศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งสองนะคะแฟนแฟนเพลงนักเสี่ยงโชคของน้องเบลไม่ต้องห่วงนะผู้สื่อข่าวของเราไปถามเรียบร้อยแล้วมันหลายไม้แล้วเกิน
ลงไม้ไหนของ น้องเบล ของน้องเบลเนี่ยนี่ หนึ่ง ศูนย์นะ คะ เอออะ เอาไป ดู กันไว้แล้วก็ใ ห้ มีความสุขในวันหยุดแบบนี้ ข่าวดีๆข่าวตั่วเลขนะ คะ ค่ะ จ้ะ หนึ่งมาอีกแล้วเห็นไหมล่ะ พี่นุชจรีก็หนึ่งศูนย์หนึ่งเมื่อสักครู่ค่ะ อื ม ใช นะคะ แล้ว แหม พอดี กัน